ไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ
วันนี้ยังคงมีการสวดมนต์อยู่นะคะสำหรับลูกศิษย
ทำให้วัดพระธรรมกายต้องสั่งเสบียงเสริมเพิ่มเติมขึ้น
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเข้มงวด
ให้ใช้งานเข้าออกได้ตามปกติ
โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ตรวจตราบุคคลที่จะเข้าไปในวัดอย่างเข้มงวดค่ะ
บริเวณประตูห้าและประตูหกช่วงเช้า
มีพระสงฆ์นะคะสี่รูปออกมาบินทบาท
โดยมีลูกศิษย์วัดนั่งสวดมนต์บนทางสาธารณะ
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่ตรวจเข้มบุคคล
ที่จะเข้าไปยังหอฉันอาคารดาวดึงนะคะ

บริเวณนี้มีตำรวจกดดันให้วัดพระธรรมกาย
เปิดทางเนื่องจากมีการปลูกสิ่งปลูกสร้าง

ล่าสุดนะคะมีการตรวจเข้มบริเวณประตูห้า
โดยผู้ที่จะเข้าไปเข้าไปภายในวัดได้

ขณะที่เจ้าหน้าที่ของวัดเพิ่มเสบียงเพิ่มอาหาร
และผลไม้ต่างรวมทั้งตั้งเต็นต์เพิ่มเติม
ให้ประชาชนที่จะมานั่งสวดมนต์อยู่ภายในวัดด้วยค่ะ
ยังคงตรวจเข้มรถทุกชนิดบริเวณด่านความมั่นคง
บนถนนบางขันหนองเสืออย่างต่อเนื่องเช่นกัน
เพื่อป้องกันมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์ค่ะ